ไปดูเหตุอาจกรรมกันหน่อยนะครับเจ้าที่สาวของโรงพยาบาลกำแพงเพชรออกเวรตอนดึก
ขี่รถจักรยานยนต์กลับที่พักแต่ว่าถูกคนร้ายไล่ตามแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ซึ่งคาดว่าเป็นการทำร้ายผิดตัวครับ จากเหตุการณ์ที่ทางด้านของนายสมบัติคำ
มีโพสต์เฟซบุ๊กอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีให้ได้
หลังจากลูกสาวซึ่งมีอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาลของโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะฮะ
ถูกคนร้ายดักทำร้ายร่างกายระหว่างขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ในพื้นที่บ้านลานหินหมู่ที่สี่ตำบลหนองปริงจังหวัดกำแพงเพชรจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนางสาวสายจิต เสจิราหรือว่าคุณปลาอายุสามสิบปีผู้บาดเจ็บนะครับแล้วก็รอดตายจากเหตุการณ์นี้บอกว่าขณะกำลังเดินทางกลับที่พักหลังจากออกเวรที่โรงพยาบาลช่วง
สักประมาณเที่ยงคืนระหว่างทางเนี่ยเธอขี่รถจักรยานยนต์ไปพบผู้ชายสองคน
จอดรถอยู่ที่บริเวณทางโค้งแล้วก็ขับแซงขึ้นไป
ก่อนจะมีหนึ่งในสองของคนที่มาในรถจักรยานยนต์คันนั้นยืนอยู่กลางถนน
เพื่อขวางหน้ารถเธอแล้วก็รุมทำร้ายอย่างโหดเยี่ยม
แต่ด้วยที่มีไหวพลิบพอสมควรแล้วก็มีสติ
ก็เลยจึงคิดว่าคนร้ายน่าจะทำร้ายผิดตัว
เธอจึงได้อดทนขี่รถไปสักเกือบสามร้อยเมตร
เพื่อให้ไปจุดที่พอจะมีแสงไฟ
แล้วก็พยายามถอดหมวกกันน็อกให้คนร้ายเห็น
พอคนร้ายเห็นนะฮะว่าเป็นผู้หญิง
ก็เลยมีท่าทางที่ตกใจแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการทำร้ายผิดตัว
เพราะว่าเธอนั้นชอบแต่งกายคล้ายกับผู้ชาย

ผู้เสียหายบอกอีกว่าเธอมักจะแต่งกายให้ดูเหมือนเป็นผู้ชาย

จะได้ไม่มีใครกล้าทำอะไร

เนื่องจากว่าในพื้นที่ใกล้เคียงมีเหตุการณ์คนร้ายดัก

คืนวันเกิดเหตุนะฮะก็เช่นเดียวกัน

แล้วก็สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
คาดว่าคนร้ายน่าจะคิดว่าเป็นคู่อริ

นะครับส่วนความคืบหน้าของคดีทางด้านของพันธุ์ตำรวจตรี
สุวิทย์พิษอ่อนสารวัตรสอบสวน

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน

พร้อมกับยอมรับได้ว่าคดีนี้ค่อนข้างลำบาก

ไม่มีข้อมูลเชื่อมโยงไปยังผู้ก่อเหตุ

แล้วก็เอาคนร้ายดำเนินคดีให้ได้นะครับ